สามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่กินกันมาโอ้ย

แต่ฝ่ายสามียังเป็นคนขี้หึงครับ

กระโดดถีบเมียแล้วก็จะเอามีดฟันเมีย

ก็เลยหันไปเอามีดจ้วงแทงสามีสามสิบแผลเสียชีวิตคาที่
ตำรวจสภ.สิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุแทงกันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลสี่ขีดอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว เหตุเกิดภายในห้องครัว
หลังบ้านพบศพผู้ตายนอนหงายจมกองเลือดบริเวณประตูครัวหลังบ้านคือนายเช้าอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้านสภาพศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดทำครัวเข้าบริเวณลำตัวเกือบสามสิบแผลเสียชีวิตขาที่ ในบ้านที่เกิดเหตุพบนางเกี้ยงอายุหกสิบสี่ปีภรรยาผู้ตายซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุได้ยืนถือมีดทำครัวปลายแหลมเปื้อนเลือดยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรรอมอบตัวกับตำรวจโดยสภาพนางเกี้ยงมีรอยเลือดของผู้ตายกระเด็นเปรอะตามตัวของ
เกี้ยง ตำรวจคุมตัวนางเกี้ยงไปยังสภ.สิชล จากการสอบสวนในเช้าผู้ตายมีอาชีพทำสวนยางและสวนผลไม้โดยนางเกี้ยงให้การว่าเธอและผู้ตายมีลูกด้วยกันสองคนมีครอบครัวกันหมดแล้วทำให้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กันเพียงสองคนแต่ทั้งสองมักจะมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำเกือบทุกวัน โดยสาเหตุมาจากนายเช้าชอบหึงหวงภรรยาทั้งๆที่อายุมากกันแล้ว ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าขณะที่นางเกี้ยงภรรยากำลังใช้
มีดเล่มดังกล่าวนั่งหั่นเนื้อหมูอยู่ในครัวหลังบ้านทันใดนั้นในเช้าสามีเข้ามาหาเรื่องทะเลาะจนมีปากเสียงทะเลาะกันในเช้าถือมีดพระเข้ามากระโดดถีบเธอไปหนึ่งครั้งและใช้มีดพระฟันเธอแต่ฟันไม่โดนด้วยความโมโหที่ถูกสามีทำร้ายก่อนจึงใช้มีดหั่นหมูที่กำลังถืออยู่กระหน่ำแทงสามีแบบไม่ยั้งทำให้สามีล้มฟุบตายคาที่ทันทีส่วนเธอได้ถือมีดเปื้อนเลือดรอมอบตัวกับตำรวจ ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ทำการชัน

ยังจะไม่บรรจุร่างของผู้ตายลงลงศพเพราะติดเรื่องของวันพุธและต้องผ่านเที่ยงคืนของวันนี้ไปก่อนจึงจะบรรจุร่างลงลงศพได้ นายวิโรจน์วิบูลย์ศิลป์อายุหกสิบเอ็ดปีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเมื่อช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมาลุงวิโรจน์ยังเห็นผู้ตายขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านผ่านไปไม่ถึงสามสิบนาทีนางเกี้ยงภรรยาผู้ตายได้เดินไปเรียกภรรยาของลุงวิโรจน์
บอกว่าแทงสามีเสียชีวิตแล้ว ลุงวิโรจน์ก็รีบไปทันทีแต่พบว่าในเช้านอนจมกองเลือดสิ้นลมหายใจแล้วตอนแรกคิดว่าจะนำตัวขึ้นกระบะไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันนายเช้าแน่นิ่งไร้ลมหายใจ ส่วนทั้งสองคนก็ทราบว่าทะเลาะกันบ่อยครั้งลุงวิโรจน์เองก็เคยตักเตือนแต่ไม่เป็นผลไม่คิดว่าครั้งนี้จะถึงขั้นมีคนเสียชีวิต แต่ก็รู้สึกเห็นใจนางเกี้ยงเพราะคงทำไปด้วยอารมณ์โมโหและการป้องกันตัว
ก็เคยไปเตือนแล้วว่าโทษอยู่
แต่ว่าเราทำซึ่งมันโหวันทีนี้กลายเป็นความรุนแรง
ส่วนลูกสาวของผู้ตายยังอยู่ในอาการช็อก
จนเป็นลมยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้

ภูเก็ตกำลังเดินทางมาพร้อมเตรียมเงิน
ประกันตัวแม่ในวงเงินสามแสนบาทส่วนศพจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันเสาร์
นี้ ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน